มาดูเรื่องนี้กันหน่อยเรื่องนี้ก็โทรแจ้งเจ้าหน้าที่
แต่มันไม่ทันคนเห็นเหตุการณ์เนี่ยบอกว่ามีผู้ชายสองคน
ทะเลาะกันแล้วก็กอดรัดฟัดเหวี่ยงชุลมุนกันอยู่ตรงนั้น
จังหวะหนึ่งคนก่อเหตุเอามีดแทงแทงผู้ชายอีกคนนึงจนถึงขั้นเสียชีวิต
แล้วนอนเป็นศพอยู่ตรงกลางถนนแบบนี้สาเหตุมันเกิดจากอะไร
ทำไมมาแทงกันแบบนี้นะคะเขาบอกว่ามีปัญหาเรื่องของการทวงเงินค่าจ้าง
อ้าวค่าจ้างอะไร นี่แหละค่ะตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราช
พอได้รับแจ้งเหตุเขาก็ไปก็ปรากฏว่าไปเจอค่ะ
เจอศพของนายวีระสมบัติบุญหรือว่านายดำนะคะอายุสี่สิบแปดปี
หงายสภาพแบบนั้นก็เสียชีวิตอยู่บนถนนแล้วล่ะค่ะนะคะ
ที่ตำบลท่าไร่อำเภอเมืองนครศรีธรรมราช
สภาพเนี่ยนะคะคือเขาใส่เสื้อแจ็คเก็ตสีน้ำเงินส้มกางเกงวอร์มสีดำ
ใส่รองเท้าบูทด้วยแล้วก็ถูกแทงเนี่ยนับสิบแผล
มันจะมีอยู่สองแผลนี่แหละที่น่าจะเป็นเหตุที่ทำให้เขาถึงขั้นเสียชีวิต
เพราะบาดแผลสองแห่งถูกแทงตัดเข้าคั่วหัวใจ
แล้วใกล้ๆกันกับศพนะคะยังไปเจอกระสอบ
มีบั้งลันมันคืออะไรมันคืออุปกรณ์ในการดักปลาไหลนั่นเอง
มีอยู่แบบนี้หลายสิบอันเลยค่ะ ใช่ นี่เป็นเหล็กนี่นะฮะ
ใช่พี่อุ๋ยแบบนี้เลยแล้วเขาบอกว่าปรากฏว่าไปเห็น
น่าจะเพิ่งมาดักจับปลาไหล่นะเพราะอะไรเพราะมันมีปลาไหลอยู่เต็มเลย
แล้วยังมีรถมอเตอร์ไซค์สีแดงคันหนึ่งก็ไม่ได้ติดแผ่นป้ายทะเบียนจอดอยู่แถวๆนั้นนะคะ
ใกล้กับศพ คนก่อเหตุเจ้าหน้าที่บอกทราบแบบนี้
เพราะมีคนเห็นเหตุการณ์เขาบอกว่าคือนายสุภชัยเยี่ยมแสงหรือว่าในไข่อายุสี่สิบเจ็ดปี
ก่อเหตุนะคะแทงในดำเสร็จปุ๊บก็วิ่งหนีกลับไปที่บ้านตัวเอง
ก่อนจะขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีไปอีกทีหนึ่ง
คนที่เป็นแม่ค้าที่อยู่ในเหตุการณ์ค่ะเขาชื่อว่านางคนึงสุริยผลอายุหกสิบเอ็ดปี
นางคนึงบอกแบบนี้นะคะว่าตอนนั้นเขากำลังขายขนมอยู่
เห็นในดำคนตายขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดตรงนี้แหละตรงที่ตายเนี่ยเลย
แล้วลงไปเก็บไอ้บั้งลันเนี่ยจากบึงข้างถนนเพราะเหมือนเขาเอาไปดักปลาไหลเอาไว้
แล้วตอนที่ในดำกำลังจะเดินกลับไปที่มอเตอร์ไซค์ของตัวเอง
มีชาวบ้านเดินเข้ามาแล้วก็พูดคุยกับนายดำบอกอยากขอซื้อปลาไหลหน่อยได้ไหมที่ดำเนี่ยดักมาได้
ในดำผู้ตายเนี่ยระหว่างที่คุยกันในดำก็เลยบอกไปว่าเอออันเนี้ยไม่ได้แล้ว
เพราะว่าไอ้ที่ดักมามันมีคนจองเอาไว้หมดแล้ว
จังหวะนั้นระหว่างที่คุยกับผู้ชายคนนั้นอยู่ดีนี่แหละค่ะ
มาละตัวคนก่อเหตุในไข่เดินเข้ามาค่ะไข่อยู่ตรงศาลาใกล้กับจุดเกิดเหตุ
มาแบบไม่ทันตั้งตัวปรีเข้าไปค่ะไปทำร้ายดำ
แล้วเขาก็เลยกอดรัดฟัดเหวี่ยงทะเลาะกันอยู่ตรงนั้น
ปรากฏในไข่ใช้มีดที่เอามาแทงในดำหลายต่อหลายครั้ง
จนกระทั่งนายดำล้มลงไปกองกับพื้นถนนแล้วตายเลยนะคะ
ไข่ก็วิ่งหนีไปอย่างที่บอกกลับไปที่บ้านขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนี
ตอนที่ทะเลาะกันอยู่เอาจริง
ทางด้านของเนี่ยแม่ค้าเนี่ยก็คือคุณคนึงเขาก็เห็นแล้วมีคนอื่นอีกด้วยนะ
ตรงนั้นเขาพยายามเข้าไปห้ามแต่ดำแต่ในในไข่ไม่หยุดก็แทงจนดำตายละค่ะแล้วสุดท้ายเขาเลยต้องรีบโทรแจ้งตำรวจให้เข้ามาค่ะ
ไม่คว่างเลยนะซึ่งมันกระเตี๋ยวซึ่ง ไปทางบ้านแค่นู้นเลย ค่ะ ซึ่งบ่าวบ่าวใกล้วิ่งไปทางไหนดี อ๋อไปทางนู้นเลยเหรอ
เออแม่ค้าบอกแบบนี้
ทีนี้ทางด้านของพี่สาวคนตายก็คือพี่สาวของในดำ
คือมันก็จะต้องไปดูก่อนเอ๊ะสาเหตุมันคืออะไร
เพราะทำไมอยู่ดีไข่ที่นั่งอยู่ตรงสารา
ถึงวิ่งพลวดพลาดเข้ามาแล้วเอามีดไปแทงดำจนตาย

ทางด้านของพี่สาวของดำค่ะชื่อนางสาคอนค่ะ
บอกแบบนี้ย้อนกลับไปสักเดือนที่ผ่านมา
ไข่เนี่ยมือแทงไปจ้างให้ดำเนี่ย
น้องชายของเธอไปฉีดยานะคะ
เป็นเหมือนไปฉีดยาฆ่าย่าฆ่าแมลงเนี่ยแหละค่ะที่สวน
แล้วก็เหมือนกับว่าให้ไปนะคะ
เขาบอกว่ามีการเหมือนกับไปจ้างกันเสร็จ
แล้วก็มีการเซ็นเอาไว้ก่อนพอทำงานกันเสร็จ

ใครก็ไม่ยอมจ่ายเงินจนทั้งคู่เคยทะเลาะกันมาก่อนหน้านี้รอบหนึ่ง
ดำมีการใช้ขวดตีหัวไข่มาแล้วทีนึงทะเลาะกันมา
หลังจากนั้นไข่ก็เลยเข้าไปแจ้งความกับตำรวจ
เรียกค่าเสียหายกับในดำคนตาย เจ็ดพัน บาท
พี่สาวเล่าแบบนี้ทีนี้ดำก็บอกว่า
เรียกขนาดนี้เจ็ดพันจะเอาเงินจากไหนมาจ่ายให้ไม่มีตังค์หรอก
หลังจากนั้นเขาบอกว่ามีเรื่องระหองระแหงกันมาตลอดค่ะ
เขามีปัญหากันมาก่อน อืมมันเพื่อครับทะเลาะกัน ไอ้คนแทงอะมันจ้างที่ห้า แต่ว่ามันไม่จ่ายค่ายาให้อันนี้ไปเซ็นค่ายาไปไปจ่ายเองมันนี้ ซึ่งมันไม่จ่าย อ่า ซึ่งซึ่งต้องรับผิดชอบ
ถ้าตามจากที่พี่สาวของเนี่ยคนตายบอก
มันอาจจะมาจากปมเนี่ยเรื่องของการทวงเงินกันไปทวงเงินกันมา

ตอนนี้เดินไปและเดินทางไปที่บ้านของในไข่

พอหลังก่อเหตุไข่ขี่มอเตอร์ไซค์หนีไป
ตอนนี้อยู่ระหว่างติดตามตัวไข่มาดำเนินคดีตามกฎหมายแล้วค่ะ